เมื่อวานี้เรานำเสนอเรื่องราวเป็นเรื่องราวเร้นลับและลึกลับ
คือเรื่องผีนั่นแหละนะคะเราเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของผียายหลอดนะคะ
ผียายหล่อเนี่ยเป็นผีที่เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านนะคะ
ไปเห็นว่านั่งอยู่ใต้ต้นตะเคียนทั้งที่ยายหลอดเนี่ยตายไปแล้ว
และจะเผาอยู่แล้วแต่วันนี้ค่ะเรื่องล่าสุดเป็นความเร้นลับ
และเป็นเรื่องของความเชื่อด้วยนะคะเพื่อนที่ร่วมวงดื่มเหล้ากับยายหลอด
เสียชีวิตตามยายหลอดไปอีกหนึ่งคน
เมื่อวานเนี่ยมีเพื่อนคนหนึ่งบอกว่าถูกวิญญาณของยายหลอดไปเคาะประตูเรียก

ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะแต่ว่าเพื่อนคนนี้เป็นเพื่อนที่ร่วมวง

ใช่นั่นนะคะ หลังจากที่เรานำเสนอไปเนี่ยนะคะ เอาวัน
วันที่คนเห็นวิญญาณของยายหลอดเนี่ยนั่งอยู่ใต้ต้นตะเคียนคือคืนวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายน
แต่หลังจากนั้นค่ะผ่านมาแปดวันช่วงเย็นยี่สิบเก้ามิถุนายน
เพื่อนของยายหลอดที่เป็นเพื่อนร่วมวงดื่มสุรากันเนี่ย
ชื่อว่านายรินอายุห้าสิบห้าปีค่ะ
เสียชีวิตค่ะหลังงานเผาศพนางหลอดไปแล้วเนี่ย
รินเพื่อนที่เพิ่งเสียชีวิตเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนที่ผ่านมา
อาการคือซึมเศร้า ไม่ยอมรับประทานอาหารไม่พูดไม่คุยกับใคร
สภาพร่างกายคือตัวซีดขาวนะเบ้าตาก็ลึกขอบตาเป็นสีดำเลย
ญาติบอกว่าผิดปกติแล้วแบบนี้พาไปโรงพยาบาล
และไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล เออเป็นเรื่องแปลกนะคะ
นางพรรษานอกตาจันอายุสี่สิบแปดปีชาวบ้านในพื้นที่เล่าว่า
วันก่อนยังเห็นนายรินเนี่ยเพื่อนของคุณยายหลอดเนี่ย
ที่เสียชีวิตไปแล้วทั้งคู่เนี่ยนะคะยังเจออยู่เลย
พูดคุยทักทายกันก็พูดเล่นกันอ้าวได้ข่าวไม่ยอมกินข้าวกินปลา
เดี๋ยวก็ตายตามยายหลอดไปหรอกยังทักแบบนี้อยู่เลยนะคะ
แล้วพอมาทราบว่าอ้าวเสียชีวิตไปแล้วจริงเธอบอกโอ้โห
ขนลุกขนพองทันทีค่ะเรื่องราวความเฮียนที่ชาวบ้าน
คนในครอบครัวของยายหลอดได้พบได้เจอวิญญาณ
ต่างบอกคล้ายกันว่านางหลอดคือนอกจากจะเกิดเรื่องราวความเชื่อ
เกี่ยวกับเพื่อนที่ร่วมวงเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะคะ
คนในครอบครัวก็เจอเรื่องแปลกเหมือนกันเนี่ยนะคะ
คนในครอบครัวบอกว่าน่าจะเป็นห่วงน้องชายและลูก
ก็เลยยังคงวนเวียนอยู่ในบ้านไม่ยอมไปไหน
ยังให้เพื่อนบ้านเห็นยังให้คนในครอบครัวเห็น
โดยญาติพี่น้องของนางหลอดนะคะได้มีโอกาสพูดคุยกัน
ถ้าครบหนึ่งร้อยวันการเสียชีวิตจะมาทำบุญที่วัดบ้านฉางให้กับยายหลอด
เพื่อให้ไปสู่พบภูมิที่ดีค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ดีทำบุญไปให้เถอะค่ะ